ดีนี่แป้งเด็กออร์แกนิก สูตรลดฟุ้งกระจาย หอม สบายตัว
สวัสดีครับ ค่ะข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะไม่เจอกันนานมากนะ
ก็พี่ไม่ได้มาเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร รายการได้จัดรายการกับเธอมันเป็นเกียรติอันสูงสุด
จริงหรือเปล่า เออนะเพราะว่าลุ้นว่าเธอจะมาวันไหนเนาะ ไม่ใช่ผมทำงาน อ๋อเธออัดรายการอื่นไงเพราะตอนเธอเป็นพิธีกรคิวทอง
นี่เธอผมฉันอยู่ตลาดบางกะปิแล้วตอนนี้เขาบอกปิดตลาดบางกะปิไปที่เรียบร้อยแล้ว
คลัสเตอร์ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นในสามสี่คลัสเตอร์
วันนี้เนี่ยนะคะผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบสี่ รายด้วยกันค่ะแบ่งเป็นผู้ติดเชื้อใหม่เนี่ยนะคะ
รายอยู่ในเรือนจำค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด รายยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า รายหายป่วยแล้ว เจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบแปด รายอยู่ระหว่างการรักษาตัวค่ะ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสาม รายแล้ววันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มยี่สิบเก้ารายยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่หกร้อยเจ็ดสิบแปดรายค่ะ
ขณะเดียวกันวันนี้คุณอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เปิดเผยถึงการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า บอกว่าสถานีกลางบางซื่อ กระทรวงคมนาคมเสนอให้ฉีดบุคลากรภาคขนส่งสาธารณะนะคะ
ทั้งคนขับแท็กซี่รถบัสเรือคนทำงานสนามบินท่าเรือซึ่งก็เรียกว่ามีหลายหมื่นหรือว่า แสนคนเลยทีเดียวค่ะ
แต่จะเริ่มฉีดได้เมื่อไหร่นั้นขึ้นอยู่กับความพร้อมของกระทรวงคมนาคม ซึ่งหากฉีดกลุ่มนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็จะขอยืมสถานที่เป็นศูนย์ฉีดวัคซีนให้แก่กลุ่มอื่นๆ
เพื่อความสะดวกสบายเนื่องจากว่าพื้นที่เนี่ยกว้างขวางมากตรงนั้นนะคะ
คุณอนุทินก็เลยบอกว่านายกเนี่ยอยากจะดูการฉีดวัคซีนภายใต้แผนปกติที่นัดเข้ามาผ่านระบบหมอพร้อมก่อนนะคะแล้วก็ลงทะเบียนมาก่อน
โดยกระทรวงสาธารณสุขจะเก็บข้อมูลทำรายงานว่าแต่ละวันเนี่ยมีคนที่นัดเข้ามาฉีดกี่คนไม่มากี่คนเหลือวัคซีนเท่าไหร่
ซึ่งวัคซีนที่นำมาจะใช้เนี่ยนะคะจะเอากลับไปสต็อกไม่ได้ ต้องใช้ให้หมดดังนั้นคนที่นัดแล้วไม่มาหรือวัคซีนเหลือเนี่ยคน ที่รับผิดชอบจุดฉีดต้องเตรียมแผนสำรองเอาไว้จะทำยังไง
หรือว่าอาจจะมีการเชิญประชาชนที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนบริเวณนั้นมาฉีดวัคซีนที่เหลือ
แต่หากดูดีเนี่ยจะได้ถึงสิบสองโดสดังนั้นอีกสองโดสที่เหลือต้องบริหารจัดการให้ได้
แต่ไม่ใช่ว่าขับรถเข้ามาแล้วจะได้เลยอาจจะต้องมีการจัดหน่วยประชาสัมพันธ์
เพื่อแจ้งว่าแต่ละวันเมื่อฉีดไปแล้วจะมีวัคซีนเหลือเท่าไหร่ก็ประกาศให้คนทราบว่าเข้ามาฉีดได้อีกเท่าไหร่
อันนั้นคือคุณอนุทินพูด วันนี้โฆษกของพรรคภูมิใจไทยนะฮะคุณภารดร แบทแมนนะถ้าสมมติใครไปติดตามเขาในโพสต์เขาเพจ ใช่
คือคุณพระดอนปริศนานันทกุลเนี่ยนะฮะก็เป็นโฆษกของพรรคภูมิใจไทยเนี่ย เขาพูดเขาพูดถึงการแพร่ระบาดของโควิดถึงปัญหาวัคซีน
ที่ตอนนี้ทุกคนมันเริ่มมีปัญหาวัคซีนเพราะว่าอย่างที่บอกเกมมันพลิกเกมมันพลิกคือเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ไม่มีใครอยากฉีดวัคซีนทุกคนกลัวหมดเลย

ประชาชนลงทะเบียนหมอพร้อมแต่หลายคนเจอปัญหามากมายโดยระบุว่าหากยังมัวแต่ยึดกับไอ้
แฮชแท็กหมอพง หรือ นะฮะแล้ว underscore หมอพร้อม
ประชาชนจะติดโควิดกันหมดเข้าใจไหมลุง คนเขาบอกว่า ยังไม่รู้ฟัง
ดื้อรั้นถูลู่ถูกังทิศถิมานะสูง อันนี้คือเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
นี่คือสอสอเป้าห้าสิบล้านคนหากไม่อยากให้เป็นแค่ลมปาก
ลุงหาวิธีอื่นมาอำนวยความสะดวกให้ชาวบ้านเถอะแทนที่จะช่วยทำให้มันไว
คนเข้าถึงง่ายกลับเป็นตัวถ่วงและสร้างกำแพงให้กับคนที่เข้าถึงวัคซีนยาก
แล้วแบบนี้เป้าห้าสิบล้านคนลุงจะเสร็จเมื่อไหร่
หรือว่าให้คนเขาสร้างภูมิกันเองด้วยการรับเชื้อโควิดกันทั้งประเทศ
เพลียด่า อืมอันนี้คือทางโฆษกของพรรคภูมิใจไทยเขาก็ออกมานะฮะ
ในการโพสต์เฟซบุ๊กอย่างนี้ก็วันนี้ก็เป็นประเด็นเหมือนกันว่าจะเอายังไง
ล่าสุดครับก็อย่างที่เมย์บอกมันจะมีคลัสเตอร์อะไรมากมายที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวจะต้องมีโรงพยาบาลสนามมากขึ้นแล้วล่ะ
เพราะว่าวันนี้วันพุธแล้วใช่ไหมคุณกัญชัย

อีหนุ่มคือฉันพูดว่าสิบสี่วันตั้งหลังจากนั้น

พัน สองพัน สองพันอยู่แล้วคุณลองถามวันพุธได้ไหม
วันเนี่ยตัวใครตัวมันแล้วนะหนุ่ม
มีในบางพื้นที่เขาแบบว่าขออาสาสมัครเข้าไปช่วยด้วยนะ

เพราะตอนนี้มันมีการตั้งโรงพยาบาลสนามอีกหลายที่อะไรอย่างนี้ค่ะ

จริงมีการตั้งโรงพยาบาลสนาม
เพราะว่าแม้กระทั่งเดี๋ยวเราจะไปไล่เรียงกัน

สถานที่นี้ค่อนข้างจะกว้างฮะ
แล้วเจ้าของเขาเนี่ยต้องการแบบว่าช่วยเหลือหน่วยราชการ

ธรรมศาสตร์รังสิตมีโรงพยาบาลสนามอยู่แล้ว
แสดงว่าณตรงนี้จุดประทุมธานีเนี่ย
กลายเป็นจุดที่ รับ ผู้ป่วยโควิดเยอะที่สุดแล้วล่ะ นะครับ

จริงแล้วเจ้าของสถานที่เขาต้องการช่วยเหลือหน่วยราชการ
ทำให้ทำงานได้คล่องตัวขึ้น
ซึ่งการดำเนินการถูกต้องตามระเบียบ

โดยกรมอนามัยกับกรมควบคุมโรคติดต่อ
ได้เข้ามาดูพื้นที่แล้วก็สามารถดำเนินการได้

ส่วนที่มีภาพออนไลน์นี่คือตลาดเป็นอย่างนี้

เป็นภาพที่อยู่ในระหว่างปรับปรุงอยู่

เป็นจุดที่ดำเนินการได้ตามกฎกฎระเบียบ
แล้วก็ก็ชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนให้ทราบแล้ว

เพราะฉะนั้นมันมีหลายอย่างที่วันนี้มีคนพูดถึงนะครับ

จริงแล้วเราพูดถึงโรงพยาบาลสนามเนี่ย
เพราะว่ามันจะต้องเกิดขึ้นหลายที่นะฮะ

คนที่ติดโควิดคงจะต้องกักตัวอยู่ที่บ้านนั่นแหละ

แล้วก็ในที่สุดก็จะมีการรักษา

สรุปแล้วเป็นโควิดรักษาฟรีหรือเปล่า

ว่าถ้าคุณรักษาคือฟรี
คือฟรีทั้งโรงพยาบาลรัฐแล้วก็เอกชน

ณวันนี้โรงพยาบาลสนามที่เกิดขึ้นอย่างสนามบุญรักษา
เขาก็สร้างตามมาตรฐานเลยรวมทั้งบริหารจัดการภายใต้การควบคุมดูแล
ของสาธารณสุขแล้วก็ทีมแพทย์เนี่ยตั้งอยู่บริเวณที่ว่างของตลาดเก่า
ที่เราพูดกันตรงเนี้ยนะครับซึ่งตลาดเก่าตรงเนี้ยมันไม่มีผู้ใช้ไม่ไม่มีผู้ใช้งานไง
ตลาดสี่มุมเมืองถ้าคุณมีโอกาสเข้าไปคือมันใหญ่มากมากค่ะมันใหญ่จริง
แล้วก็บางคนบอกอ้าวไปตั้งโรงพยาบาลสนามเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดคลัสเตอร์หรือเปล่า
เพราะว่าตลาดสี่มุมเมืองไม่ได้ปิดนะตลาดสี่มุมเมืองไม่ได้ปิดนะแล้วสมมุติมาตั้งแบบโรงพยาบาลสนามเงี้ย
แล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบที่ แพร่เชื้อของโควิดหรือเปล่า
ซึ่งทางเขาก็บอกเลยว่าอย่างแรกเลยกระทรวงสาธารณสุขเข้ามาดูเนี่ย
มันจะมีรั้วกั้นเป็นสัดส่วนมีการจำกัดเครื่องใช้
ดูแลซักล้างกำจัดสิ่งปฏิกูลที่อยู่ภายในบริเวณโรงพยาบาล
เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคไม่ให้ออกไปข้างนอกได้
อันนี้คืออย่างแรกเลยอย่างที่สองมันอยู่ห่างจากตลาดสี่มุมเมืองยุคใหม่
อันนี้คือสี่มุมเมืองยุคเก่าเม มันไม่ใช่อันใหม่นะครับ
ขณะเดียวกันวันนี้ก็มีคำถามอีกมากมายนะครับ
อย่างวันนี้นายแพทยงผู้วรวรรณเนี่ยหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะด้านทางไวรัสวิทยาคลินิก
ภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ย
เขาได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คครับโดยระบุข้อความอย่างนี้
เขาระบุข้อความว่าผู้ที่หายป่วยจากโควิดสิบเก้า
จำเป็นที่จะต้องให้วัคซีนหรือเปล่า

คนที่หายจากโควิดสิบเก้าจำเป็นจะต้องให้วัคซีนหรือเปล่า
ในปัจจุบันทราบกันดีอยู่แล้วว่าโรคโควิดสิบเก้าเนี่ยเมื่อหายแล้ว
ก็สามารถกลับมาเป็นซ้ำได้อีกเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นหลังสามเดือนไปแล้ว
ผู้ที่เป็นโควิดสิบเก้าจึงมีคำแนะนำให้ฉีดวัคซีนหลังสามเดือนไปแล้วครับ
จากการศึกษาเบื้องต้นที่ลงพิมพ์ในวรสารพบว่า
การให้วัคซีนของผู้ที่หายป่วยโควิดสิบเก้า
การให้เพียงครั้งเดียวจะมีระดับภูมิต้านทานกระตุ้นได้สูง
เท่ากับคนธรรมดาที่ไม่เคยป่วยแล้วก็ให้วัคซีนครบสองโดสเลย
เพราะฉะนั้นคนที่เคยป่วยไปแล้วมันแปลก
มันจะภูมิจะสูงกว่าคนที่ไม่เคยเป็นโควิด

คนที่ป่วยเป็นโควิดแล้วเนี่ยภูมิมันจะตีขึ้นมาสูงเลย
เอาง่ายคือถ้าสมมุติเราเป็นโควิดแล้ว
เชื้อมันก็จะเป็นวัคซีนไปในตัวอยู่แล้ว
นะครับแล้วก็เขาบอกว่าคนธรรมดาของเราเนี่ยยังไง
ต้องให้สองครั้งผู้ที่หายป่วยแล้ว
ควรได้รับวัคซีนหลังจากสามเดือนนับจากการติดเชื้อนะครับ
ส่วนจะให้หนึ่งครั้งหรือสองครั้งนั้นวันนี้ยังไม่มีบทสรุป
ว่าจะต้องให้หนึ่งหรือสองแต่เป็นที่ทราบกันดีว่า
ภูมิต้านทานของผู้ที่หายป่วยแล้วเนี่ยจะเริ่มลดลงหลังหกเดือน
สมมุติคุณเป็นโควิดแล้วเนี่ยภูมิต้านทานจะเริ่มลดลงหลังหกเดือน
แล้วก็ลดลงไปเรื่อยนะฮะทางศูนย์ที่ดูแลอยู่ต้องทำการศึกษา
ให้ผู้ป่วยในช่วงสามถึงหกเดือนเนี่ยจะต้องฉีดกระตุ้นวัคซีนเนี่ย
ตุ้นให้ภูมิมันมีภูมิเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับและผู้ที่หายป่วยเกินกว่าหกเดือน
หรือเป็นปีจะให้วัคซีนให้ครบทั้งสองครั้งและกำลังตรวจผลภูมิต้านทานรวม
ระบบหน่วยความจำของภูมิต้านทานอย่างละเอียดเพื่อจะได้ให้เป็นแนวทาง
เป็นคำแนะนำนะฮะขณะนี้โครงการดำเนินไปได้ด้วยดีแล้วก็อยากเชิญชวนคนที่หายป่วย
ในระลอกที่สามเนี่ยเข้าโครงการได้รับวัคซีนกันด้วย
อันนี้ทางทางขนส่งเองเขาก็มีการเปิดให้รถโดยสารทุกประเภทในกรุงเทพนะคะมีการจองฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้แล้ว
กรมขนส่งทางบกนะคะก็มีการเปิดให้รถสาธารณะประเภทแบบที่ขับในกรุงเทพก็จะมีรถประจำทาง
ซึ่งแต่ละจุดก็จะมีการลงทะเบียนที่แบบแตกต่างกันออกไป
อย่างถ้าเป็นรถโดยสารประจำทางหมวดที่หนึ่งถึงหมวดที่สี่เป็นเอกชน
แล้วก็รถยนต์สี่ล้อเล็กรับจ้างลงทะเบียนในทุกผู้ประกอบการขนส่งที่ตนเองสังกัดอยู่
หรือว่าลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ของกรมการขนส่งทางบก
อันนี้ใครที่ทำอาชีพเหล่านี้อยู่ก็ลองดูนะคะไปลองดูในเว็บของกรมการขนส่งทางบก
แม้กระทั่งรถสามล้อรับจ้างค่ะรถตุ๊กคนขับหรืออะไรอย่างนี้
ก็ไปลงทะเบียนได้ที่สหกรณ์ที่ตัวเองเป็นสมาชิกตอนนี้ก็ลองไปติดต่อกันดู
หรือว่ารถจักรยานยนต์สาธารณะก็คือรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยก็ลงทะเบียนที่หัวหน้าวิน ที่ผู้ขับขี่เป็นสมาชิกภายในวินได้นะคะ
หรือว่ารถแท็กซี่ก็เหมือนกันถ้าเป็นนิติบุคคลก็ลงทะเบียนได้ที่นิติบุคคลหรือว่าสมาคมที่สังกัดอยู่นะคะ
รถแท็กซี่ส่วนบุคคลก็เนี่ยค่ะกรมการขนส่งทางบกสามารถที่จะลองเข้าไปติดต่อแล้วก็ลงทะเบียนการฉีดวัคซีนได้นะคะตอนนี้
จำนวนผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาบอกว่าย่านลาดพร้าวตั้งแต่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด
จนถึงลาดพร้าวร้อยยี่สิบเจ็ดและใกล้เคียงตอนนี้ขอประชาสัมพันธ์ว่าขอปิดนะฮะ
ลงปิดตลาดบางกะปิ ปิดตลาดบางกะปิ นะครับ ก็มีแคมป์คนงานตรงนั้น
ช่วงตั้งแต่ซอยลาดพร้าวร้อยยี่สิบเอ็ดจนถึงลาดพร้าวร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ
แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยนะครับเราก็เพื่อป้องกัน
ก็ขอแจ้งปิดตลาดบางกะปิสามวันยี่สิบถึงยี่สิบสองณตอนนี้
คือตอนนี้ติดเยอะจริงนะ คนติดกันเยอะจริง ใช่พี่หนุ่มจริง หลายจุด
เขาพูดว่าไงรู้ไหมถ้าไม่ตรวจก็ไม่เจอ ติดเยอะมาก
ยิ่งตรวจยิ่งเจอว่ะ ดังนั้นบางทีเขาถึงบอกว่าต้องตรวจกันให้แบบเยอะ
ปริมาณการตรวจต้องเร็วแล้วก็เยอะด้วยใช่ บางทีวันหนึ่งเราจำกัดไม่
ที่ไหนอะตรวจก็ต้องเสียตังค์ตั้งหลายร้อย ใช่อันนี้มันคือคำถาม
ติดซึ่งเป็นหนึ่งครอบครัวติดติดมาจากอารมณ์ประมาณว่าไปเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาล
ก็ติดกลับมาที่บ้านแล้วก็เป็นครอบครัวใหญ่ห้าบ้านติดกันเลย
อย่างเงี้ยแล้วมีคนติดรถโรงพยาบาลมารับคนเดียวแล้วอีกสิบ
กว่าคนอยู่ในบ้าน ฉันเล่าให้เธอฟังไงที่ตลาดห้วยขวางอะ
แล้วใครจะไปตรวจตรวจ ตลาดห้วยขวางกับกัญชัยเป็นคุณยายคนหนึ่ง
ฉันไปซื้อดอกไม้เขาทุกอาทิตย์อะเนาะนางติดโควิดใช่ไหม
วันนี้ทำไมร้านคือตลาดห้วยขวางปิดหมด อุ้ยปิดหมดเลย
แล้วแบบว่าอ้าวแล้วคุณยายอยู่ไหนตอนนี้คุณยายอยู่ไหน
เพราะคุณยายอายุเจ็ดสิบกว่าเธอคุณยายก็อยู่แฟลต์ดินแดนอะ
แฟลตข้างบนอะแล้วเอาอยู่กับใครก็ยังอยู่กับครอบครัวเขา
ไอนะก็ยังอยู่กับครอบครัวเขาครอบครัวเขาคิดถึงคน
เขาแบบเขาอยู่ตลาดห้วยขวางตลาดห้วยขวางเนี่ย
มันเกิดจากความมักง่ายของคนคนเดียวเลยนะ คือพ่อค้าขายหมู อืมอืม
พ่อค้าขายหมูเนี่ยตัวเองไปติดโควิดแต่ช่วงที่โควิดที่ตัวเองเป็นอะ
ปรากฏว่ารู้สึกว่าตัวมันไม่มันไม่แสดงอาการไงกัญชัยอืม
ห้าวันเจ็ดวันแรกมันไม่แสดงอาการจริงจริงนะโควิดอะ อืม อืม
มันจะมาแสดงอาการไทม์ไลน์เขาจะบอกว่าโควิดมันเป็นโรคที่แปลก
ที่ไทม์ไลน์ค่อนข้าง แล้วยังไงพ่อค้าหมูแล้วไงต่อ
มันก็เลยกระจายหมดนะกระจายหมดจนแบบว่าติดทั้งตลาดเลยอะ
พ่อค้าหมูคนเดียวอะ อืม ฮะ
เขาบอกตอนนี้ไปตรวจได้เลยตรวจได้เลย ตรวจก็มีข้อจำกัด
ว่าแต่ละจุดตรวจได้ทีละกี่คนไม่ใช่แบบว่าตรวจอันลิมิเต็ดก็ไม่ใช่
ถูกต้องไหมล่ะเขาก็จะแม้กระทั่งโรงพยาบาลยังได้ตรวจได้แค่วันละร้อยห้าสิบเอง
โรงพยาบาลบางที่ก็ต้องจองไปตอนนี้ อะไปดูอีกเรื่องกันบ้างนะครับ
คดีของน้องไฟล์นะครับที่เป็นเด็กเอ็นแล้วก็ดับปริศนาคุณผู้ชมครับ
ที่บ้านลูกค้าในอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับไปกับกลุ่มเพื่อนสาวนี่แหละฮะ
แต่สุดท้ายเนี่ยเกิดอาการช็อกนะครับแล้วก็ต้องหามส่งโรงพยาบาลในคืนวันที่แปดพฤษภาคม
ต่อเนื่องในคืนวันที่เก้าตอนเช้าวันที่เก้านะฮะ
แล้วสุดท้ายตัวน้องเองไปเสียชีวิตวันที่สิบสองพฤษภาคม
ล่าสุดเลยนะครับพลตำรวจตรีชมชวินปุระธนานนท์นะฮะ
ท่านก็เป็นผู้ครับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็เปิดเผยบอกว่าสารจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยออกอนุมัติหมายจับสี่ผู้ต้องหาแล้วนะครับ
ก็คือในเพชรอายุยี่สิบเจ็ดปีในโอมอายุยี่สิบเอ็ดปีนะฮะในบอยนะฮะทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งแล้วก็มียาเสพติดประเภทที่สองนะครับ
แล้วก็ยังมีนะฮะกรณีของนางสาวฟรองก์คนนี้ ยี่สิบ ปีครับมีเป็นข้อหานะฮะมียาเสพติดให้โทษประเภทที่
คือยาอีเนี่ยไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายแล้วก็จำหน่ายโดยผิดกฎหมายนะครับ
ส่วนที่เหลืออีกสี่คนนะฮะที่อยู่ในงานปาร์ตี้ก็มีนางสาวพิ้งอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
นางสาวพรอายุยี่สิบสองปีนะครับก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันมั่วสุมหรือว่าทำกิจกรรม
ที่มีการรวมคนที่มีความแออัดในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อนะครับ
แล้วก็ร่วมกันฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อและร่วมกันเสพวัตถุออกฤทธิ์ประเภทที่สองคือเคตามีน
โดยผิดกฎหมายยังมีนายหยิกนะฮะอายุยี่สิบสองปีกับนางสาวแน็ต
ในข้อหาร่วมกันมั่วสุมทำกิจกรรมที่มีการรวมคนเนี่ยนะฮะที่มีความแออัดในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรคนะครับ
ทางด้านพลตำรวจตรีชมชวินยังบอกนะครับว่าคดีนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม
โดยผู้ต้องหาทั้งสี่คน นั่งดื่มเบียร์กันอยู่ที่บ้านของในบอย
จากนั้นเนี่ยนะฮะก็มีแนวคิดบอกว่าแหมเอาสาวมาชงเหล้าร่วมปาร์ตี้กันหน่อยดีกว่านะครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องการทั้งหมดในสามคนนะฮะแล้วก็เรียกกันมานะคนอาราคาเนี่ยคนละนะครับค่าแรง หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ไฟล์แล้วก็เพื่อนสนิทสองคนคือพิ้งและพรก็ตกใจรับงาน
ก็เลยไปกันทั้งสามคนนะฮะฝ้ายพิงพร โดยฝ้ายเนี่ยก็นัดหมายให้กลุ่มของนายบอยเนี่ย
ไปรับนะครับที่บริเวณใต้สะพานเลี่ยงเมืองจากนั้นนะฮะประมาณสักห้าทุ่ม
กลุ่มในบอยมารับแล้วก็เดินทางไปที่นัดหมาย
ต่อมาครับแน็ตกับฟรองก์เพื่อนของฝ้ายเดินทางมาสมทบ
ซึ่งระหว่างดื่มกินเนี่ยปรากฏว่าในช่วงนั้นมีการเสพยาไปด้วยกันนะฮะ
ทำให้ไฟล์แล้วก็พิ้งแล้วก็พรนั้นเมาไม่ได้สติเลย
จนกระทั่งเวลาประมาณตีห้าครับนางสาวฟรองก์ก็พาสามคนนี้เดินทางกลับที่พัก
ที่อยู่ในอำเภอเมืองสุพรรณบุรีจากนั้นไฟล์ครับมีอาการไม่ดี
จึงได้มีการเรียกรถกู้ชีพนำตัวส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช
เพื่อทำการรักษาปรากฏว่าไม่ทันนะฮะ ไฟล์เนี่ยเสียชีวิตนะครับ
ส่วนที่จะมีการใช้ยาเคนมผงมามอมเมาหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้เขารอการชันสูตร
จากทางสถาบันนิติเวชวิทยาศาสตร์อีกที เนี่ยนะครับก็ต้องลองดูนะฮะ อืม
ว่าทางผลชนสูตรของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์จะออกมาเป็นยังไง

เพิ่งมีไปก่อนหน้านี้ไม่กี่เดือนนี้เอง
เอาไปเสพเองหรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ผงด้วยหรือเปล่า อืม อืม นะฮะ

ช่วงที่ตอนนี้กำลังดูอยู่อะไรกันเขาบอกว่างบที่คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน
เมื่อวานนี้ก็มีข่าวว่าเดี๋ยวจะต้องมีการทำเงินกู้
ถึงขนาดเขาบอกว่าในที่สุดที่คนกำลังพูดกันได้ที่สุดคือเกี่ยวกับงบของปี

ไปดูเรื่องของเมียนมาสิบเก้าชีวิตนะฮะนอนอัดแน่นอยู่ในรถกระบะ
คนขับเนี่ยโดนจับรอบสองนะครับ อ่าไปดูหน่อยนะฮะ
วันนี้เนี่ยนะครับพันตรวจเอกบุญส่งวิทย์ห้องแซงนะฮะ
ท่านเป็นผู้กับการที่สพทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
ท่านสั่งการนะครับให้นำกำลังตำรวจสภ.ทองผาภูมินะฮะ
ส่วนที่กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจตะเวนชายแดนหนึ่งสาม
แล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมครับ
ร่วมกันจับกลุ่มขบวนการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวเข้าเมือง
โดยไม่ได้รับอนุญาตนะฮะทั้งหมดสิบเก้าราย
อยู่ที่บริเวณทางเข้าสำนักสงฆ์ทิพยุเยาวนาราม เนี่ยนะฮะใช่ไหมทิพุเยาวนาราม

ซึ่งตรงนั้นนะฮะอยู่ตรงทางหลวงชนบทที่สามหนึ่งแปดสามนะครับ
บ้านที่ผู้เยเอ่อถ้าโอ้โหคุณมดดำใช่ไหม บ้าน ที่โอ้โหผมขออนุญาต
บ้าน จังหวัดพออำเภอพอ
มันอ่านยากมากเลยอะผมก็ไม่รู้นะขอโทษทีนะอ่านผิดนะครับ
หลังได้รับแจ้งจากสายข่าวนะครับว่าจะมีการลักลอบขนแรงงานชาวเมียนมา
เนี่ยนะฮะเข้ามาในราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมายจากชายแดนด้านอำเภอสังขระบุรีครับ
ด้วยรถกระบะหมายเลขทะเบียนนะฮะใบไม้ลอลิงเจ็ดสองห้าหกกาญจนบุรีกระทั่งไปพบรถกระบะต้องสงสัยนะฮะ

หรือช่วยด้วยประการใดๆเพื่อให้คนต่างด้าวที่เข้ามาในราชอาณาจักรโดยฝ่าฝืนกฎหมายพ้นจากการจับกลุ่มพร้อมสอบสวนขยายผลถึงผู้ร่วมกระบวนการต่อไปนะครับ นายเกรียงศักดิ์เองเนี่ยเคยถูกตำรวจตมนะฮะ จับมาแล้วนะครับ ในคดีเดียวกันเลยครับวันที่ยี่สิบสองกันยายนปีห้าเก้า ตอนนั้นแรง
งานเมียนมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะแปดคนครับอืมก็คือเขาเคยทำมาก่อน
ที่ผ่านมาก็ต้องมีมาเรื่อยๆถูกไหม อืม เนี่ยคุณพระดำอ่านดิผมผมผมผมอยากรู้นี่มัน
คือผมอ่านสำนักสงฆ์ทิพย์อะไร ที่ผู้เยวนาราม ที่ผู้เยใช่ไหม
อันนี้คือบ้าน ถูกไหมเออสำนักสงฆ์ทิ ทิ ทิพุเย ไม่จบหรอ
พุเย หนุ่มจบไหมหนุ่ม เดี๋ยวก่อนสิที่พุเยวนารามบ้านที่พุเย แล้วเดี๋ยวค่อยว่า
กันนะหนุ่มเนาะฉันจะเล่าเรื่องนี้ มันมันเป็นตะเข็บ ไม่หรอกชื่ออ่านยากไง
ชายแดนไงเธอเป็นอย่างนี้หมดอยู่แล้วตรงนั้นน่ะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะฮะ มัน โอเค
เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมก่อนอะไรเกิดขึ้น คือ อะไรล่ะ
เขามีการโพสต์เขามีการโพสต์ภาพตารางเปรียบเทียบงบประมาณราย
จ่ายจำแนกตามลักษณะงานในด้านบริหารต่างของประเทศเนี่ย
ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งชมรมเพจชมรมแพทย์ชนบท
เขาระบุว่าปีงบปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยออกมาแล้วเห็นแล้วจุก เห็นแล้วจุก
คือเขาก็บอกว่างบประมาณของประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยลดลงน้อยกว่า
ปีหกสี่อยู่แล้วอันนี้เป็นธรรมดาเพราะเศรษฐกิจมันโอ้โห มันหนักจริงๆปีนี้นะครับ

ต้องยอมรับว่าได้น้อยแล้วก็เงินกู้เนี่ย

เท่าไหร่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยงบประมาณทั้งประเทศเนี่ยเรามีงบประมาณอยู่ที่ สามจุดสองแปดห้า ล้านล้านบาทเมื่อคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับมันลดลง ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เกือบ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่ะ
ในขณะเดียวกันเขาก็มาดูว่าโอเคคนก็เข้าใจแหละว่าปีนี้เราทำมาหากินไม่ได้ถูกต้องไหมการเก็บภาษีมันก็น้อยลงอยู่แล้ว
เขาก็บอกว่าเอางี้มาดูว่าแต่ละกระทรวงแต่ละจุดที่เขาไปตัดงบเนี่ยไปตัดงบอะไรบ้าง พอมา แจกแจงงบประมาณงบประมาณของด้านสาธารณสุข อ่าส่วนไหนบ้างมา
ซึ่งตอนนี้เรากำลังต้องต่อสู้กับโควิดอยู่ใช่ไหมฮะใช่ด้านสาธารณสุขเนี่ยลดลง สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
งบด้านสังคมสงเคราะห์ลดลงไป สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ งบด้านสิ่งแวดล้อมลดลงมากที่สุดคือ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนงบด้านสังคมเนี่ยนะครับเขาบอกว่าลดลงมากกว่าค่าเฉลี่ยภาพรวมที่คงลดลงไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับส่วนสิ่งหนึ่งที่เขาไปโฟกัสกันคืองบด้านการป้องกันประเทศนะฮะงบด้านการป้องกันประเทศเนี่ยลดลงไปเพียง
ของงบทั้งประเทศ ก็เขาบอกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยมันก็เลยเกิดข้อสงสัยจากคนทั้งประเทศว่ามันลำเอียงหรือเปล่า นะครับเขาบอกว่าภัยของประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า น่ะน่าจะมาจากโควิดไม่ใช่สงคราม แต่ปรากฏว่าอันนี้คือคำถามจากชาวเน็ตทุกคนเขาก็ถามว่าจากคนไทยนั่นแหละถามว่า ภัยตอนนี้ที่เรากำลังรบอยู่คืค่ะ อืม อโควิดไม่มีสงครามจะให้รบนะฮะแต่ทำไมล่ะงบสาธารณสุขเนี่ยสังคมสงเคราะห์สิ่งแวดล้อมลดลงไปขนาดนั้นในขณะที่งบรถถังรถเรือดำ
โหมเนี่ยได้มากกว่าสาธารณสุขเนี่ยห้าหมื่นล้านบาท ห้าหมื่นล้านบาทว่า คงไม่สามารถดูเฉพาะงบที่กระทรวงกลาโหม
ได้อย่างเดียวตัวเลขงบที่กระทรวงกราโหมได้ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั้น
ระบุตัวเลขไว้ประมาณสองแสนล้านบาทขณะที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
นะครับได้ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน ล้านบาท ตัวเลขที่ต่างกันตรงนี้อาจจะทำ
ฝ่ายค้านหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้าใจผิดเพราะกระทรวง
สาธารณสุขนั้นตั้งงบประมาณภายในกระทรวงเองนะฮะซึ่งมีหน่วย
งานอื่นที่อยู่ภายใต้กระทรวงแต่ไม่ได้ขอรับงบประมาณผ่าน
กระทรวงแต่ก็การของงบโดยยกตัวอย่างเช่นการตั้งงบประมาณของ
กองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยที่มีตัวเลขงบประมาณทั้ง
สิ้นเนี่ยหนึ่งจุดสี่แสนล้านบาทเนี่ยมันก็ต่างหากถูกต้องไหมครับเขาบอกดังนั้น
เนี่ยค่ารักษาพยาบาลแล้วก็การบริการทางการแพทย์เนี่ยจะมาก
กว่าสามแสนล้านบาททำให้งบประมาณที่ดูแลเรื่องสุขภาพประชา
ชนนั้นมีมากกว่ากระทรวงกราโหมอีกเกือบหนึ่งแสนล้านบาทอันนี้
มาบอกว่าอย่าเข้าใจผิดนะที่จะดูแลสุขภาพประชาชนเนี่ยยัง
มีมากกว่าสักแสนล้านนอกจากนี้งบกระทรวงกราโหมส่วนใหญ่เนี่ย

แล้วก็อัตรากำลังพลต่างที่ดูแลความสงบเรียบร้อยในประเทศของเรา

ทำหน้าที่กันอย่างเข้มแข็งในปัจจุบันด้วย

แล้วเรื่องพรกรเงินกู้เจ็ดแสนล้าน

หรือยังไงเมื่อวานนั้นมีเราพูดขึ้นมาเมื่อวานนี้

เกี่ยวกับว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปกู้อีกแล้วใช่ไหมฮะ
เป็นยังไงฮะพรกรเงินกู้เมื่อวานนี้ที่เขาพูดกัน
คือวุ้นก็มีคนไปถามพลเอกประวิทย์นะคะวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ถามว่ารายงานที่บอกว่าจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรี
เห็นชอบออกพรกรเงินกู้เพิ่มเจ็ดแสนล้านบาทเนี่ยว่ายังไง

แล้วก็ไม่เกี่ยวข้องให้รัฐบาลและกระทรวงการคลัง
เป็นผู้ชี้แจง พลเอกประวิทย์บอกว่าอย่างนั้น ก็ต้องรอดูว่าสรุปแล้วจะยัง นั่นแหละ
บางคนก็บอกโอ้โหเนี่ยทำไมแบบว่ารัฐบาลชุดนี้อยู่มาตั้งเจ็ดปีแล้ว
กู้เงินก็บ่อยแล้วอะไรอย่างเงี้นึกออกป่ะ
เป็นรัฐบาลจริงเนี่ยเพิ่งสองปี

อันนั้นคือในช่วงคอสชที่เป็นรัฐบาลพลเรือนสองปี
แต่ก็บริหารไหมล่ะ อะไปดีกว่าค่ะ อะไปเรื่องนี้งงเหมือนกันไปเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องนี้ก็คือคนทำ นะฮะ
กันงงอะนะคะตะลึงกันหมดเลยทีเดียวถึงเรื่องของ รถจักรยานยนต์พ่วงข้างค่ะเขามีการบรรทุก
ว่าแบบท่อนซุงใหญ่มากอะคือหนักเป็นตันนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายคือจอดทิ้งซากเอาไว้เพราะว่าไปต่อไม่ไหวดูรถ
แล้วดูท่อนไม้อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างมาก
หลังจากผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งก็มีการเผยแพร่ภาพรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
อยู่ริมถนนไม่ติดป้ายทะเบียนค่ะ
พร้อมกับระบุข้อความบอกว่าเจ้าของรถอยู่ไหน

หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป
ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ

ท่อนไม้ขนาดยักษ์มาได้อย่างไร

แล้วก็รถจักรยานยนต์ย้ายออกจากจุดที่พบแล้ว
เพราะว่าต้องเคลียร์พื้นที่การจราจร
แต่เขาไม่ได้ระบุว่าพบตัวเจ้าของรถไหม

เป็นเหมือนรถพ่วงใช่ไหมน้องเป็นรถสามล้อ
รถจักรยานยนต์เนี่ยแต่ว่าข้างก็คือมีแบบพ่วงข้างมาด้วย
แต่มาได้ขนาดนั้นก็คืองงไปเลยทีเดียว

ผมกำลังดูข่าวนี่แหละ คุณทักทายชัดทวิตเตอร์ของคุณหรือยังหรือคุณไม่ทักทาย
คนไม่ซ้ำเติมอันนี้ก็พยายามให้ทุกคนในรายการได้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
ภัยคุณหนุ่มนะคะ ค่ะค่ะโลกสวยนะคะลองไปวิ่งตามถนนดูซิว่าเออหก เจ็บไหม เห็นไหม วิ่งตามถนนเห็นไหม
นี่อะไรพิมพ์ริพายเขาออกมาเสียกลับแล้วเหมือนกันนะ

หมายถึงว่าเดี๋ยวเขาอยู่ในประเทศเดี๋ยวเขาจะสู้

เดี๋ยวเขาจะไม่มีทำของเขาแหละคุณแม่เขาก็ทำดีแล้ว เขาอยากไปช่วยเหลือคนอยู่

นางเป็นผีบ้า

แกมาออกรายการฉันหน่อยขนาดรู้จักกับนางนะ

ฉันไม่ได้ต้องการเงินหล่อนอีบ้า นั่นไง

จริงฉันต้องการให้หล่อนออกมาสัมภาษณ์กับฉัน

โอเคเดี๋ยวพักก่อนนะเดี๋ยวช่วงหน้า
ใครคือดาราตัวแม่ย้ายค่าย

ดราม่าด่าผัวร้องไห้ด้วยไม่รู้อะ อีกแล้ว
มา เคที่ดอ สปีดไวท์ ซี ซี ครีม อัพผิว

เจ๊มอยจะบอกทิ้งระเบิดอะไรมา เชิญคุณพระดำ

คุณพระดำครับผมขอให้คุณอ่านข่าวเถอะครับ

มีข่าวเมาส์มีข่าวเมาส์ให้เผือก

อุ้ยฉันอ่านไม่ค่อยเป็นไอ้พวกเนี้ยเธอ
คุณก็คุณก็ต่อต่อนะต่อไปเรื่อยนะคุณ
พวกมึงเนี่ยก็เห็นใจนางหน่อยนะตอนนี้นางต้องทำมาหากินเพราะต้องไลฟ์ขายของรีวิวสิครับ
เพื่อเอาเงินมาประทังชีวิต นางเลยต้องสร้างคอนเทนต์เพื่อให้คนเนี่ยเข้ามาสนใจ
แลกกับเงินไงคะแต่ตอนนี้นางจะพยายามสงบลง
เพราะตัวจริงนางไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรหรอกด้วยรัก คนเดียวแม่ออกเลย ขายเออ อ๋อฉันรู้แล้ว
คุณพูดถึงเขาบ่อยๆ จบแล้วเหรอ ไอ้หนุ่มมึงอย่าแหวงกันตบปากนะ อ๋อไม่ใช่หนุ่มคนที่หนุ่มออกมาแถลงข่าวแทนเขาบ่อยอยู่นะหนุ่ม ใช่ป่ะ ใช่ไหม ใครวะ ใครอะ เอาอีกแล้วพี่มดอะ
ก็เป็นรายการพี่หนุ่มกับรายการคุณแม่พอกันแหละ
สามครั้งสี่ครั้งเหมือนกันแหละ เออไม่ค่อยค่ะฉันไม่ค่อยค่ะฉันไม่ค่อยค่ะ

ช่วงไหนอีกล่ะ หรืออยากจะฉีด ไม่ไม่อยากรู้เป็นใคร ไม่คุณอ่านเมื่อกี้คุณอ่านใส่อารมณ์จนผมไม่รู้
พี่ต้องไปนี่แล้วแหละ ลำไย ลำไย รถเมย์กับพี่หนุ่มยังไม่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
ไม่ต้องดำเนินรายการพักโฆษณา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่คนนี้เหรอแม่ อ้าวแสดงว่าเห็นไหมขนาดพี่มด

ก็คุณไปพูดเป็นอีกคนนึงไงผมก็เลย ฉันก็คิดว่าอีกคนคือฉันเป็นคนที่ไม่ชอบยุ่งเรื่อง
เรียกภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าไงโอ้อีมดดำ อย่างนี้ โอ้โหแหม จะมาไม่รู้โอ้ยมดดำไม่รู้นี่ใครรู้วะเนี่ย โอ้โหคุณนี่มันสุดๆจริงๆไงนะ คุณเธอต้องเรียกคุณอีหนุ่มเธอต้องเรียกคุณคุณ เรียกสิ โอ้ สรุปพี่เป็นเจ๊มอยหรือเปล่า ไม่ใช่
ฉันไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรพวกนี้จริงจริง ฮะ คุณจะไม่รู้ได้ยังไง คุณก็ไปคิดคุณเขียนไปเฉียดไปนู่น
ใกล้นั้นคนนั้นอะใช่ไหมคนนั้นใช่ไหม แล้ว คือด่าผัวแล้วแต่ผัวไม่ได้ร้องไห้แต่ตัวเขา เออเอออันนี้อาจ จะใช่

ตัวเขาร้องไห้ เขาร้องไห้แล้วเขาก็เตือนว่าเดี๋ยวด่าเยอะเดี๋ยวไม่ได้เจอลูกนะอะไรอย่างเงี้ย โอเคก็คงจะ
กับใครอีกคนคุณไม่ได้บอกว่าตัวแม่ช่องน้อยสี่
เมื่อกี้บอกคุณแม่ย้ายค่ายใครอะ

แต่งงานหรือเปล่าตอนนี้กำลังความรักหวานฉ่ำ

เขาก็คือหนึ่งในนั้นก็คือมีชื่อแต้วไง

ก็คือเดี๋ยวมันจะมีอีกล็อตนึงที่จะไปอะไรอย่างนี้ไง

ใช่ จริงดาราไม่มีช่องแล้วล่ะอีกหน่อย
ระบบในโทรทัศน์มันมีการเปลี่ยนอะไรกันเยอะมากทีเดียวตอนนี้นะคะ
ไปดูภาพของแบ็คคยอนดีกว่า หนุ่ยไม่รู้เนี่ย ไม่มีสังกัดไหมหรือฟรีแลนซ์ ฉันอยู่สังกัด

นายเขาเยอะ นายเขาเยอะ

เดี๋ยวของแกออกมาบ้าง

โอ้อิ่มพี่มัน ชั่ว
ชัวร์ฉันไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจ
นางด่าคนทำผมนะเออคนช่างแต่งหน้านะ

พอรู้ค่าตัวจริงหนูตกใจกว่าเดิมอีก
ตกใจไหมตกใจตอนแรกหนูแค่ว่าแค่นี้แค่นี้
นางบอกว่า ค่ะไม่รับหรอกค่ะ ต้องเยอะกว่านั้นค่ะอย่างเงี้ย โหอันนี้ มันเยอะกว่า เยอะกว่าใหม่ดา วิกาเลยนะ บางตัวนี่เยอะกว่าใหม่ดาวิกากับ อืม นี่นี่ นี่แหละ สบายอิ่ม อิ่มอิ่ม อีหนูอีบ้าไออีบ้ามึงจะพูดทำไมไปนู่นดาราประเทศเกาหลี ชื่ออะไรนะแบ็ค ยอนอ่าไปดูไปดู สักนิดนึง แบ็คฮ ยอน ค่ะ รายงานตัวเข้ากรมรับใช้ชาติไปเมื่อวันที่หกพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะสำหรับไอดอลหนุ่มแบ็คฮยอนนะคะ เอ็กโซ นะคะโดยแบ็คฮยอนเข้า แบ็คยอน อ้าว
มรับราชการทหารทางเลือกในฐานะพนักงานบริการ
สาธารณะนะจ๊ะล่าสุดค่ะในโลก
จะรอเมื่อไหร่เข้าทหารก็รอออกมาก็คือกรี๊ดเหมือนเดิม
ไปไปกี่ปีอะอืมสองปีป่ะ เขากรี๊ด
คุณหนุ่มอ่านข่าวดาราเกรทวรินทร คุณเกรทวรินทร์ก็ค้นพบอาชีพใหม่
เมื่อต้องอยู่บ้านเพราะว่า อาชีพอะไรอะ
เป็นอีกหนึ่งพระเอกขวัญใจนะฮะก็ลงรูปตัวเองเนี่ยนั่งเด็ดพลิก
พร้อมกระบุแคปชั่นว่าโอ้ เราเผ็ดกว่าเด็ดพริกเพราะพริกไม่เด็ด มันหล่อขึ้นไอ้เกรทเนาะ
ก็มีคนเข้าไปแซวนะครับบอกสลัดลุค
อยู่บ้านมาก หนวดเฟิร์มเลยมั้ยแต่ตอนนี้เขาใส่หน้ากากนะจริงๆเห็นเห็นเขา เออไว้หนวดไว้หนวดไว้เต็มอะไรเขาเต็มไปหมดเลย ไว้หนวด
คุณแม่หนูไม่รู้ตอบไงหนูกลัวแบบบิดเบือนอะเขาบอกว่าอุ๊ยตกใจค่าตัวคุณดำยี่สิบล้านเลยเหรอ
โอ้ถ้าได้อย่างนั้นไม่มานั่งอ่านข่าวแล้ว ห้าแสนก็รีบถ่ายแล้วเดี๋ยวนี้
บอกบอกแล้วไงว่าอิ่ม บอกคำเดียวว่า อิ่ม
หาเงินสร้างบ้านอืมเขาหาเงินสร้างบ้าน
อย่ามาถามว่าใครเป็นคนได้ได้หน้าในหน้า
นี่ กระเซ็นหรือเปล่าถามกระเซ็นไหม ถามแค่นี้

เต็มที่แหละบอกเลยว่าอิ่มมาก
หนุ่มจะชั่วได้ป่ะมันมันไม่ได้ขนาดนั้นป่ะว่าฉันเป็นดาราตัวประกอบ

ไม่มี ไม่มีจัดการตัวเอง
เป็นคนที่จัดการตัวเอง เขามีผู้ช่วยเยอะ
แต่เขาอะเขาอะจะเป็นคนที่แบบว่าให้แบบว่า
พวกคนที่แบบไปกับเขาเนี่ยเขาจะเลี้ยงเต็มที่ดูอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ว่าถ้าเงินไม่ต้องมาพูดกัน

กินอย่างเดียว ให้ของกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ ไม่ไม่ให้เงิน
พี่หนุ่มถ้างั้นมันจะอยู่กับฉันกันเหรอวะอีผี
อ๋อคืออ๋อทำงานกับพี่มดได้เป็นของ
พี่มดดำเลี้ยงข้าวบอกอ๋อเลี้ยงครับเลี้ยงทุกวันเหรอครับทำไง
ก็เอารายการมาออกรายการฉันเมื่อวานฉันเพิ่งมานั่งดูศึกวันกัญชัย
เธอนี่ชั่วชั่วชั่วชั่วชั่วชั่ว
เอาลูกน้องฉันมานั่งนินทาฉันชั่วจริง

เทปตั้งแต่เธอไปแฉแล้วเธออย่าหวังว่าเธอจะมาแฉอีกเลยนะ
จะเป็นดาราอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้มารายการฉันอีกเลย

รถเมย์ได้ดูอยู่ แล้วบอกว่า
พวกนั้นก็พูดได้อ๋อเนี่ยเดี๋ยวก็กินข้าวตรงนี้ทำไมอะกินยังไง

เออโอเคพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
นั่นไง กี่ล้านแม่ว่ามา เราเห็นหน้าเราทุกวันน่ะเนาะ
อิ่มเหมือนกันเหรอพี่อิ่มดิอิ่มอิ่ม วันนี้เปิด
ก็เลือดออกในช่องท้องต้องมีการผ่าตัดด่วนเลยทีเดียว
ทำเอาแฟนตกใจกันยกใหญ่เลยนะคะสำหรับ
พี่แพลเมื่อพี่เชนนัทวัฒน์ก็มีการโพสต์คลิปวิดีโอ
ขณะที่พี่แพร่กำลังถูกนำตัวไปยังห้องผ่าตัด
พร้อมกับแคปชั่นว่าสู้นะคะที่รัก
เราจะอยู่ข้างตลอดไปไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวก็หาย
นี่มีการเขียนไปอย่างนี้นะคะงานนี้ก็มีคนเข้ามาส่งกำลังใจให้อย่างคับข้าง
แล้วก็สงสัยว่าคุณแพร่เนี่ยป่วยเป็นอะไรโดยพี่เชนก็ได้เข้ามาตอบกลับว่า
เลือดออกในช่องท้องผ่าตัดด่วนครับ ล่าสุดเจ้าตัวก็มีการโพสต์อัปเดตอีกครั้งนะว่าการผ่าตัดผ่านไปได้ด้วยดี
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงแพลร์นะครับนี่พี่เชนบอกนะ
ปกติถึงว่าพระนางทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก

ก๋วยเตี๋ยวก้ามปูเสร็จแล้วฉันเอ๊ะอยากกินก๋วยเตี๋ยวก้ามปูนางสองสามวัน

ไอ้แจ๊คมันชั่วแล้ว อีบ้าหนุ่มชั่ว ใช่ป่ะเนี่ยใช่ป่ะ
ไม่คือไม่คืออยากรู้จริง
ได้ไหมมันโง่ๆเวลาฉันถามแล้วเธอโง่ๆทำไม ทำไม ที่เอา เอานี่ไปขวดบิ๊กก็ไม่ทิ้ง ขวด นั่นขวดบิ๊กจะตีหัวเธอเนี่ย
ไม่ใช่แล้วแบบหนุ่มแล้วเธอถามอะไร

ใครสั่งใครสอนเธอพูดอะไรคำถามคำถาม

ไม่ได้ซาบซ่าแล้วล่ะมันจะตีหัว ไม่ก็จริงๆมาดูแล้ว
แล้วมันใช่เวลาดูไหมมันใช่เวลาดู
มันจบก่อนอีกสองนาทีมันจะจบรายการเนี่ย
เห็นเธอตั้งแต่วันแรกแล้วฉันไม่อยากจะไปตอบโต้ด้วย

ไม่มี ไม่ได้ให้ไปนั่งอ่านทวิตเตอร์อีผี เร็ว
ข่าวอะไรให้ข่าวอะไรอีกแองจี้มึงอ่านเอง

นี่ไง กับตอส คุณพีชกับน้องตอน พีท เออ
ก็ดูสดใสน่ารักมากนะล่าสุดเนี่ย
โพสต์ก็โพสต์ไปเถอะดูสิค่ะโพสต์อะไรอีกแล้วล่ะ
เธอถามได้ยังไงคำถามอย่างนี้
แฟนเซอร์เขาบอกแฟนเซอร์เห็นไหม

ความรักของพี่กับตอสเนี่ยแหละก็ดูสดใสน่ารัก
มากขึ้น นี่บอกว่าทำไมพี่หนุ่มเอามาหิตจังเลยคะ
ชั่วเลยล่ะค่ะอย่าไปใช้คำว่าอมหิต
มันชั่วค่ะทั้งพอกันกับอีแจ๊คเนี่ยก็ชั่ว
ถ้าอาทิตย์นี้เปิดมาแล้วไม่เจอแจ๊คแฟนฉันไม่แปลกนะ

เชื่อไหมถ้าไม่ติดโควิดนะกศธชต้องเชิญไปแล้ว โอ้โหใช่

ก็ถ้าไปอีกสองอาทิตย์ค่อยถามได้ไหม

ไปไปไปพรุ่งนี้เจอกันสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ